กระหนกก้านขดหรือลายก้านขดเป็นการผูกลวดลายแบบเถา
ใช้วิธีการไขว้วงขมวดกันเป็นก้นหอย ขดเป็นขมวดต่อเนื่องกันไป
ช่างจะเดินเถาผูกลายให้เต็มพื้นที่ที่ต้องการสร้างสรรค์
โดยต้องมีตัวกระหนกมาผูกประกอบเข้ากันเป็นระยะ
ช่องไฟเป็นจังหวะเสมอกัน
โดยลายกระหนกที่นำมาใช้ในงานจิตรกรรมสถาปัตยกรรมไทย
มีลักษณะอ้วนป้อมหรือผอมเรียว
ลายของกระหนกจะละเอียดมากหรือน้อย
ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของแต่ละยุคสมัย
รวมถึงจินตนาการสร้างสรรค์ของช่างที่จะประยุกต์ใช้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน